คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูความน่ารัก
เขาบอกว่าที่จะได้ดูต่อจากนี้
น่ารักมากขนาดนี้ไม่ใช่
แล้วไม่ใช่สิงสารสัตว์ที่อยู่ในป่าอีกต่อไป
ออกมาน่ารักฟุ้งฟริ้งขนาดนี้เอ๊ะ

ติดตามเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า

หมูป่าก็ยังเป็นหมูป่าแต่หมูป่าที่นี่
หนูหนูไม่ใช่หมูป่าแล้วจ้า

ที่บริเวณนี้คือถนนเลียบชายทะเลอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีของดีเพียงแค่โลมาสีชมพูหรือว่ากวางป่าแล้ว
แต่ที่นี่ครับถ้าคุณมาแล้ว
คุณต้องมาเจอกับฝูงหมูป่านับร้อยตัวที่นักท่องเที่ยวชอบมาก

จริงเพราะมันเยอะมากแถวนี้

แล้วมันน่ารักมันไม่ดุร้ายครับ
คือฝูงหมูป่าเหล่านี้จะลงมาจากเขาทองหยีในช่วงเวลาเช้ามาทานอาหารเช้า

แล้วพอเป็นอย่างนี้บ่อยครั้งเข้าหมูป่ามันติดใจ
มันก็เลยมาตรงนี้เป็นประจำเลยเนาะใบตอง
อย่าเรียกหมูป่าเลยหมูเลี้ยงอย่างนี้
มันกลายเป็นหมูเลี้ยงไปแล้ว เออ ใช่ไหม

ดูมันแย่งกันกินดูดูดูดู เฮ้ยหมูกินมะพร้าวอะ
ถ้าไปท่องเที่ยวแถวนั้นนะอย่าลืมแวะไปแล้วกัน

แต่ก็ระวังด้วยแล้วกันเนาะคุณผู้ชม